เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครมีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ก็มีเขาโครงนะครับว่ากลุ่มเมฆฝนกำลังเข้ามาปกกลุ่มกรุงเทพมหานครของเราอีกแล้วนะครับ
เรื่องดีก็คือทำให้กลุ่มหมอกควันที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกคลุมตัวเมืองของเราลดลง
แต่ว่าการใช้รถใช้ถนนในระยะนี้ก็ต้องวางแผนกันดีนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการตกของฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ปัจจัยหลักเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูพายุลูกนี้นะครับ
พายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวจากแถวฟิลิปปินส์ครับ
เคลื่อนตัวมุ่งหน้านะครับผ่านไต้หวันผ่านทางที่ตะวันออกของประเทศจีน
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่บริเวณเกาหลีใต้

การปรากฏตัวของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับถือว่ามีความสำคัญทีเดียว
เพราะว่าระหว่างที่มีการเคลื่อนตัวมีการดูดเอาฝนดูดเอาความชื้นไป
ฝนก็เลยหายไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่พายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
ออกจากเมืองไทยของเราไกลเรื่อยเนี่ยนะครับ
ความรุนแรงแล้วก็อิทธิพลต่อสถานการณ์เมืองไทยของเราก็น้อยลงด้วย
ดังนั้นฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นและก็เพิ่มมากขึ้นที่สุดเนี่ยนะครับ
ช่วงที่พายุสลายตัวก็คือหลังวันที่ห้านะครับก็คือวันเสาร์นี้
ดังนั้นนี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝน
สังเกตว่าช่วงก่อนหน้านี้มีตกบางจุดบางพื้นที่เท่านั้น
ส่วนใหญ่บริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง

สังเกตว่ามีการเข้ามาปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะปีกตะวันตกของประเทศไทย
หนึ่งปัจจัยครับที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือ
เรื่องของการกลับมาอีกครั้งของอากาศเย็นนะครับ
การที่พายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ
ก็ไปดูดเอาอากาศเย็นสีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยมีการเขยิบเลื่อนลงมาด้วย
ซึ่งแน่นอนครับอากาศเย็นที่จะปรากฏตัวหลังจากนี้
คือช่วงตั้งแต่วันพฤหัสเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็จะมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่มีการปกคลุมกรุงเทพอย่างต่อเนื่อง
ก็จะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศสีเหลือง
นี่คือฝุ่นละอองนะครับคุณผู้ชมดูดีนะครับ
ช่วงวันสองวันนี้ก็ยังคงปกคลุมค่อนข้างหนาตานะครับ
แต่ว่าหลังจากที่มีฝนตกลงมาฝุ่นก็หายไปเยอะเลยทีเดียว

ก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ